ก็ถือเลิกถือเลิกครบรอบ เก้า ปีวันรัฐประหาร แล้วก็ช่วงเวลาแห่งการรัฐประหารตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด
คุณพิธาเดินทางเข้าพักวันนี้แต่งตัวสบายฮะเสื้อยืดพักกับกางเกงยีน
เมื่อกี้นักข่าวแทบจะวิ่งไม่ทันนะ นะฮะไปฟังเสียงของคุณพิธากันหน่อยนะครับ
ว่ายังไงนะฮะฟังทันไหมฮะ
คุณพิธาตอบสั้นว่าครับแน่นอนครับ
และขอคุยในที่ประชุมพักวันนี้ครับ

แต่ละรัฐมนตรีคุณผู้ชมฮะมันมีข้อมูลเปิดเผยออกมาแล้วนะครับ
กว่าเรื่องนะเอาที่น่าสนใจไหม
เช่นจัดทำรัฐธรรมนูลของประชาชนให้เร็วที่สุด
การสร้างความสมรรถฉันในสังคม

ปฏิรูปราชการตำรวจกองทัพกระบวนการยุติธรรม
เรื่องของเปลี่ยนการเกณฑ์ทหารแบบบังคับเป็นสมัครใจ
เรื่องของการผลักดันการกระจายอำนาจก็สำคัญ
เรื่องของการยกเลิกผูกขาดทุกอุตสาหกรรมเช่นสุราอยู่แน่
แล้วก็ข้อตกลงเรื่องการปรับปรุงโครงสร้างการผลิตไฟฟ้า
ตอนนี้แต่ละสื่อได้เริ่มเผยแพร่ออกไปแล้ว นะครับค่ะใช่ค่ะ
ส่วนตอนเย็นเดี๋ยวเห็นว่าพลเอกประยุทธ์ก็จะเข้าพักเหมือนกัน
พรรครวมไทยสร้างชาติไปประชุมกับว่าที่สสของพรรคทั้ง สามสิบหก คนด้วย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ในข่าวเย็นไทยรัฐรอติดตามเลยนะคะ